การถลุงแร่เหล็กคือการใช้ความร้อนสุมสินแร่เพื่อไล่มลทิน
ซึ่งก็คือสิ่งเจือปนหรือขี้แร่ให้เหลือไว้แต่เพียงเนื้อเหล็กที่มีคุณภาพ
โดยการถลุงแร่เหล็กนี้เมื่อนำแร่เหล็กเข้าไปถลุงจะไม่ได้เป็นเนื้อเหล็กทั้งหมด
เช่น นำแร่ใส่เตาเผาจำนวนสามสิบกิโลกรัม จะได้เป็นเนื้อเหล็กที่มีคุณภาพในสัดส่วนไม่เกินหนึ่งในสิบส่วน
ซึ่งเหล็กที่ได้จะมีคาร์บอนสูงมีคุณสมบัติที่ให้ความแข็งและความเหนียวเหมาะแก่การนำมาตีดาบ